ล็กๆคล้ายๆแสดงว่าเวลาพวกพี่ทำผิดพวกพี่จะขอโทษสักครั้งที่พี่อายถูกป่ะแต่ตอนที่พวกพี่เขียน
แล้วก็ทำให้เราเสียชื่อเสียงที่ไม่อายอย่างเงี้ยมันก็นิดนึงนะ ให้คนพูดบ้าง